เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศนะคะ
เพื่อเป็นของขวัญทางการทูตให้กับรัฐบาลเกาหลีใต้ด้วย
กระทรวงการต่างประเทศของจีนและสถานเอกอัครราชทูตจีนในเกาหลีใต้
ร่วมทำพิธีส่งมอบ ทั้งนี้นะคะอ้ายเปาเป็นหมีแพนด้า
เพศเมียวัยสองปี รายงานระบุว่าเป็นแพนด้ายักษ์
ที่เชื่องแล้วก็นิสัยน่ารักขณะที่เจ้าหลีเป่านะคะ
เป็นแพนด้ายักษ์เพศผู้วัยสามปีนิสัยร่าเริงเป็นมิตร
โดยแพนด้าทั้งสองตัวจะถูกส่งมาจากศูนย์วิจัยแพนด้ายักษ์ในเมืองเฉิงตู
โดยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ในเดือนเมษายนนี้
หลังให้เวลาพวกมันได้มีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งจีนจะให้เวลาเกาหลีใต้ยืมแพนด้ายักษ์คู่นี้เป็นเวลา สิบห้า ปี
ตัดสินใจส่งมอบแพนด้ายักษ์คู่นี้ให้กับเกาหลีใต้

หลังจากที่ประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงของจีน
เยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ปัจจุบันนะคะแพนด้ายักษ์ถูกจัดเป็นสัตว์ที่เสี่ยงศูนย์พัน
โดยทั่วโลกมีแพนด้ายักษ์อยู่ประมาณ สองพัน ตัวเท่านั้นค่ะ